น่านพี่น้องกันแท้พี่ชายกับน้องชายทะเลาะกัน
คือพี่นอนหลับอยู่เปิดทีวีเปิดพัดลมทิ้งเอาไว้
น้องชายเมากลับมาโอ้ทำไมพี่หลับแล้วพัดลมก็เปิดทีวีก็เปิดเปลืองไฟ
น้องก็บ่นพี่ได้ยินตื่นมาก็เลยไล่น้องไปทำกับข้าว
ถือมีดจะไปตัดตะไคร้ฮะพี่คว้าไม้หน้าสามโมโหเหมือนอารมณ์ค้าง
ก็เลยไปฟาดหัวน้องน้องก็เลยเอามีดปาดคอพี่
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่หลังคาบ้านครับ

แจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายโดยใช้มีดฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านและที่
เกิดเหตุนั้นพบนายธีรยุทธ์หรือนายแดนอายุ สี่สิบห้า ปี นายแดนนี่
เป็นพี่ชายนะครับโดนมีดปาดเข้าไปที่ลำคอด้านซ้ายเป็น
แผลชะกันเร่งปฐมพยาบาลแล้วส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล ส่วน
คนก่อเหตุก็คือน้องชายแท้ๆของนายแดนที่ชื่อนายธีรพัฒน์ หรือ
ในเอ็มอายุสามสิบเก้า พี่ชื่อธีรยุทธ์หรือแดนอายุสี่สิบห้าน้องชื่อธีรพัฒน์หรือ
เอ็มอายุสามสิบเก้าน้องชายไม่ได้หนีไปไหนนะฮะเนี่ยฮะที่มีผ้าพันหัวอยู่
แบบนี้ครับเพราะว่าหัวเขาแตกครับโดนพี่ใช้ไม้หน้าสามฟาด
เข้าที่หัวเข้าอย่างจังฮะ ตอนแรกที่ไปเจอก่อนจะพันผ้าพันแผล
ห้ามเลือดแบบนี้คือหน้าอาบไปด้วยเลือดนะครับแล้วก็เจอ
บาดแผลที่มือด้วยหน้าผากด้านขวาก็มีบาดแผลครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมา ยี่สิบห้า พฤศจิกายนช่วง
ประมาณสามทุ่มดูบนหลังคาสิครับหยดเลือดเต็มเลย คนก่อเหตุ
บอกว่าพี่ของผมเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันกับผมนี่แหละก่อน
เกิดเหตุตัวผมหมายถึงคนก่อเหตุนะนายเอ็มเนี่ยไปรับจ้าง
ก็ยอมรับว่าเมานั่นแหละมาถึงบ้านปั๊บพี่กำลังหลับปุ๋ยอยู่
ไปบ้านเห็นภาพแบบนั้นก็เลยบ่นโอ้ยเปลืองไฟนะเนี่ยช่วง
ค่าไฟมันยังลดอยู่แต่เดี๋ยวปีหน้าเขาค่าไฟมันขึ้น
มามันแพงอีกนะยังไงช่วยกันประหยัดหน่อยสิเปลืองไฟพี่
ชายเนี่ยได้ยินตื่นขึ้นมาด่าเขาฮะแล้วไล่เขาว่าเอง
ไปทำกับข้าวเลยไปอย่ามาพูดเยอะ ก็เลยไปหยิบมีดแล้วก็
จะไปตัดตะไคร้มาทำกับข้าวจังหวะนั้นพี่ชายไปคว้าเอา
ไม้หน้าสามแล้วมาฟาดใส่หัวผมอะ แล้วจะเอามาฟาดเป็น
ซ้ำสองอีกต่างหากผมก็เลยเอามีดที่ถืออยู่ชี้ขึ้น
มาแบบนั้นคนก่อเหตุบอกนะผมเอามีดขึ้นมาชี้หน้า
พี่แล้วพี่เขาวิ่งเข้ามาวิ่งมาปักมีดด้วยตัวเขาเองอะ
มีดมันก็เลยปาดไปที่คอเสียเลือดมากผมไม่ได้ตั้งใจ
จะทำร้ายพี่เลยอ้างแบบนี้ฮะ

เจ้าหน้าที่นะครับคุมตัวผู้ก่อเหตุไปโรงพยาบาลครับเย็บแผลที่หน้าผาก
มีสารเสพติดฮะแต่เจ้าตัวยืนยันว่าผมไม่ได้เสพอะไรมาเลยนะ
แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็คงต้องไปหาสาเหตุ
ทำไมถึงพบว่าขึ้นตรวจพบสารเสพติดในร่างกาย
มียาอะไรหรือเปล่าต้องกินยาอะไรบ้างไหม
ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะฮะ
เจ้าของบ้านที่เกิดเรื่องอะครับสมมุติว่าชื่อนายเอ

เหมือนมีคนพังประตูบ้านเข้ามาก็เลยออกมาดู
ปรากฏว่าคนเจ็บ นายแดนพี่ชาย
พังประตูบ้านเขามาซ่อนตัวอยู่
ส่วนในเอ็มน้องชายครับคนที่ก่อเหตุปีนเข้ามาทางหน้าต่างริมบันได
ซึ่งเขาเปิดทิ้งเอาไว้มาพร้อมกับมีดแล้วก็ไม้
แล้ววิ่งไปหาตัวพี่ชายกำลังดันประตูอยู่
เหมือนกับดันไว้ซ่อนตัวอย่าเข้ามา
ก่อนจะใช้ไม้ฟาดไปที่ผู้ก่อเหตุแล้วมีการชกต่อยกันครับ
พี่ชายสู้ไม่ไหวเลยวิ่งหนีน้องชายวิ่งตามเอามีดปาดคอครับ
จังหวะนั้นภาพที่เห็นคือเหมือนกับเอามีดจี้ที่คอด้วย
แต่ไม่มีใครกล้าห้ามฮะก็กลัวโดนลูกหลงเหมือนกันครับ คนหนึ่งดันประตูคนหนึ่งเข้าหน้าต่างนะครับ ผม พอผมออกห้องนอนมาก็ บุ๊บกันท่าน คือดันประตูไว้ ปีกับน้องกับบุ๊บกันท่านเลย บุ๊บกันตีประตูน่ะ บุ๊บกันเนี่ย ตึงมีดตึงไม้กันนะครับ ผมห้ามกับบัได้เนาะผมห้ามไปแล้วแต่ ปาดหวันกันว่าครับ แล้วก็คนแคนคนเจ็บก็เลยหนี
วันนี้พี่เคี่ยววิมลวันนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ตามความคืบหน้าก็ไปคุยกับคุณป้าสมพรอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ป้าเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงคนพี่ก็คือนายแดนนะนะ
คนเจ็บเนี่ยโดนน้องเอามีดปาดคอแล้วก็ตัวของในเอ็มน้องชาย
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุทะเลาะกัน จู่ๆนายแดนเนี่ยวิ่ง
นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวด้วยวิ่งหนีไปที่บ้านฝั่งตรงข้าม
บ้านหลังที่เกิดเรื่องนะฮะไปซ่อนตัว
น้องชายก็คือตัวในเอ็มวิ่งตามครับไปพร้อมกับมีดและไม้หน้าสาม
พยายามจะไปทำร้ายพี่ชายแต่ว่าตัวของพี่ชายไม่ยอมเปิดประตูครับ
นายเอ็มคนน้องก็เลยปีนหน้าต่างเข้าไปแล้วเอาไม้หน้าสามเนี่ยไปด้วย
แล้วหลุดมือฮะจังหวะนั้นนายแดนผู้พี่ ได้จังหวะครับ
คว้าไม้หน้าสามฟาดหัวโป๊กไปที่หัวของน้องไปทีหนึ่ง
ก่อนที่ในเอ็มจะใช้มีดปาดคอพี่ชายแล้วเลือดก็ออกครับ
ป้าเล่าแบบนี้ทั้งคู่กระโดดออกทางหน้าต่าง
ชกต่อยกันต่อบนหลังคาเหมือนในหนังไหมล่ะครับ
ฟังแบบนี้แต่นี่เป็นเรื่องจริงนะตอนนั้นป้าเอง

บอกหยุดหยุดแยกแยกแยกเป็นพี่น้องกัน
ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยนะครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็มีมีด
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีไม้ไงฮะ สุดท้ายต่างฝ่ายต่างเหนื่อยกันไปเอง
แล้วก็หยุดกันเองครับป้าสมพรบอกว่า
ถ้าสองสีพี่น้องเขาไม่ดื่มเหล้าเนี่ยเขารักกันดีนะ
ช่วยกันทำงานดีมากเลยแต่เมื่อไหร่เล่าเข้าปากแล้ว
แล้วก็ ป้าบอกฮะ ทะเลาะกันได้ทุกที
กู้ภัยเขามาเนอะก็มาว่าปอตะปี้ปี้ ปี้

เข้าไปหาไม่ได้กลัวกันเลย
ไปคุยกับอีกหนึ่งคนครับแม่ยายของคนก่อเหตุฮะ แม่ยายบอก
ว่ากำลังเก็บกวาดบ้านอยู่เลยเก็บเสื้อพ่งเสื้อผ้า ตอนเนี้ย
บ้านแล้วจะไม่ให้กลับมาอยู่ที่บ้านอีกแล้วพอแล้วเข็ดแล้ว
ไฟถ้าเขาไม่ดื่มเหล้าก็เป็นคนขยันนิสัยดีแต่พอดื่มเหล้า
ปั๊บคนละคนเลยใจร้อนโวยวายชอบใช้ความรุนแรง ลูกสาวแต่
งงานกันมาสิบปีทะเลาะกันรุนแรงแล้วเลิกรากันไปปีที่
บ้านสักทีหนำซ้ำพาพี่ชายคือนายแดนมาช่วยทำงานเป็นลูก
มืออีกด้วยไอ้ตอนแรกนะที่เขาไม่เมาเห็นว่าเขาก็ช่วยกันทำงานดีอะนะแต่พอเมาปั๊บเนี่ยมันก็วุ่นวาย
เอ็มและนายแดนสองสีพี่น้องดื่มเหล้ามาจากนอกบ้าน ตัวนายแดนผู้พี่ครับเข้ามาถึงในบ้านเปิดทีวีเปิดพัดลมแล้วไปอาบน้ำส่วนนายเอ็มเนี่ยตามมาถึงบ้านทีหลัง เห็นแบบนี้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นคุยกับลูกสาวแล้ว
ตกลงกันแล้วแม่ลูกพอเท่านี้นะลูกเนาะ
ให้เขาไปอยู่ที่อื่นเถอะอย่าให้เขาอยู่บ้านนี้อีกเลย
ขอให้ในเอ็มเนี่ยย้ายออกไปจากบ้านครับ
เฉพาะเรื่องเปิดไฟเปิดพัดลมมันจะตีกันได้ขนาดนั้นเลย
ได้คุยกับหลายคนแล้วนะครับไปลองดูภาพวงจรปิดกันบ้างฮะ
ศจิกายนได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน

พักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาหาลูกด้วยความเป็นห่วง
แล้วบอกว่าไปอยู่อีกบ้านเถอะลูกไปเพื่อความปลอดภัยลองดู

เป็นห่วงนะกลัวลูกจะโดนลูกหลงนะครับ

ไปสอบปากคำและแจ้งข้อหาเบื้องต้น

คุณคิงอ่านข่าวนี้นะที่ฉันเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมา
บอกว่าแหมทำยังกับเป็นหนังจีนนะสู้กันบนหลังคา